คุณผู้ชมกับพี่เบิร์ตจำกรณีนี้ได้ไหม
รักต้องกระชากรักต้องยิงขู่
กรณีที่สามีไปตามภรรยาหายไป

แล้วไปเจอว่านั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอยู่ในร้านขายของชำ

เพราะว่านักข่าวเราลงพื้นที่ดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ

คือหลายคนดูคลิปนี้แล้วตั้งคำถามเลยนี่คือความรักใช่ไหม

ตบไปหลายทีอยู่นะคะ

ยิงขู่เจ้าตัวบอกยิงขู่
แต่ดูวิถีกระสุนนี่ดูวิถีกระสุนเนี่ย
แต่ถ้าเกิดโดนขึ้นมานี่คือตายได้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านขายของชำที่บ้านหนองม่วง
ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ตั้งแต่สักประมาณสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่
คุณผู้ชมได้มีโอกาสพูดคุยกับฝั่งคุณมายุรี
ก็คือคนที่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
นี่พูดคุยนั่งพูดคุยกันแบบนี้
แล้วก็นั่งคุยกับคุณยุ้ยลูกสาวของคุณมะยุรีด้วย
ส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีใหม่ของคุณมายุรีนะคะชื่อว่าคุณหัสดี
คุณมายุรีเนี่ยมีลูกมาแล้วลูกติดนะคะชื่อว่าคุณยุ้ย
อะ ทีนี้ รู้ไหมคะว่าคุณหัสดีตอบว่าไง
ฝ่ายสามีบอกว่าทำไปเพราะความ โมโห คนบ่มีสติ แหม
ภรรยาไม่รับโทรศัพท์กว่าสามสิบสามสาย
คุณมายุรีเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
อยู่กินกับหัสดินเนี่ยมานานกว่าหกปีแล้วนะพี่เบิร์ต
เชื่อไหมว่าหกปีไม่เคยมีเรื่อง

แต่เนี่ยค่ะ เฮ้ยแล้ววันนี้เป็นไรวันนั้นเป็นไรอะ
ของขึ้นของขึ้นแรงด้วยนะคะ
อยู่กันมาหกปีไม่เคยทะเลาะแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ
ไม่เคยใช้ความรุนแรงแม้แต่ครั้งเดียว
สามีเป็นคนมีเหตุผลนิสัยใจคอเข้ากับครอบครัวได้ดี
พอมาดูคลิปนี้แล้วไอ้หกปีที่ที่ภรรยาเล่านี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเหรอ
ใช่ไหมคะ วันเกิดเหตุเนี่ยคุณมายุรีบอกว่าออกไปทำธุระเอารถไปตรวจสภาพค่ะ
กลับก็เลยแวะกินข้าวเจอเพื่อนไงเพื่อนนั่งกินข้าวอยู่สามสี่คน
ก็เลยแวะนั่นแหละแล้วก็จิบเบียร์ไปสังสรรค์ก็เลยอ่า
เวลามันก็ล่วงเลยไปนะคะ ทีนี้อ้าวแล้วโทรศัพท์นักข่าวถาม อืม
โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่ในรถลืม อ๋อ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มกว่า
พี่นับดูกี่ชั่วโมงหก สองชั่วโมงกว่าไหม เออห้าถึงหกเจ็ดเจ็ดประมาณสามชั่วโมง อ่า ประมาณสามชั่วโมง
ไม่รับสายของสามี สามสิบสาม สายไม่ได้รับนะคะเอาถ้ารวมของลูกสาวลูกเขยด้วยกว่าสี่สิบสายแน่ ครับ โอ้
จนกระทั่งสามีมาตามแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปยอมรับว่าทุกวันนี้
จนถึงวินาทีที่นั่งคุยกับนักข่าว ตกใจกลัวผวาไม่คิดเลยนะคะว่าสามีจะทำได้ถึงขนาดนี้ค่ะ อืมคนบ่มีสติแหม ก็สิมีแน่ถ้าบ่เมานี่
เป็นแบบนี้ดอก ค่ะ เพราะว่า แกนี่สิเป็นคนนิ่งสุขุม ถ้าไปสิรอบคอบกันเว้ากันจาแกสิบ่แม่นคนเอกอากคนหยังสินะ เป็นคน เขากับกับกับกลัวมันบอกกะยา ค่ะย่านย่านจนบ่กล้าไปนอนบ้าน
ยังไงดีหก ปีไม่เคยมีปัญหากัน โอ้ เป็นอะไร ขึ้นมาแล้วน่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยฟังจากปากคุณมายุรีเองบอกว่าแกเป็นคนนิ่งมีเหตุผล
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีแฟนที่แสดงท่าแท้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
โมโหฉุนเฉียวเกลี้ยวกราดรีบหนีให้ไกลก่อนเลย
นี่ขนาดว่าหกปีนะคะไม่เคยมีปัญหากันยังทำกันได้ขนาดนี้
คุณยุ้ยลูกสาวของคุณมายุรีบอกว่าเธอเนี่ยแยกไปอยู่กับสามี
ไว้ใจให้นายหัสดินเนี่ยที่เธอเรียกว่าคุณตาเนี่ย
ตาเนี่ยนะคะอยู่ดูแลแม่ พอมาเกิดเรื่องที่เนี่ยเห็นในคลิปเนี่ย ตกใจน้ำตาไหลไม่คิดเลยนะคะว่า คุณหัสดินเนี่ยจะมาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวได้พันนี้นะคะได้แบบนี้นะคะ ยืนครับ
ว่าหลังจากนี้จะไม่ยอม ไม่ยอมให้แม่กลับไปอยู่กับนายหัสดินอีกอืม
แม้ว่าจะส่งข้อความมาขอโทษหลายครั้งก็ตามค่ะ ครับ แกก็เสียงร้องไห้เลยคุยกับเราเราก็แบบ นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับก็กระวนกระวายโอ้ยเราก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปพรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยจะไปหาแม่เลย เอามัน

เขายอมรับว่าเขาทำเกินกว่าเหตุจริง

ที่ลักษณะคือเหมือนข่มขู่หรือเปล่าลองฟังดูนะคะ ครับ
ตาเคยเชื่อดคอมาแล้วหนึ่งคนอย่าให้เกิดแบบนั้นอีกเลย
เฮ้ย เนี่ยขู่ไหมแบบนี้ขู่ไหม

ส่งข้อความแบบนี้ค่ะไปให้ลูกเขยของคุณมายุรี
อันนี้นี่ลักษณะข้อความที่ส่งไป
อันนี้หัสดีบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์โกรธ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นไม่ได้ตั้งใจนะคะ
หลังเกิดเหตุรู้สึกสำนึกผิดนะคะก็เลยเขียนจดหมายขอโทษภรรยา
เพราะว่าเสียใจขอโอกาสได้ไหมขอ โอกาสแก้ไขอีกสักครั้งหนึ่ง อืม
แล้วบอกว่าหลังจากที่ทำธุระเสร็จก็จะไปมอบตัว
อะมาตามนัดจริง วันนี้เก้าโมงเช้าค่ะ ครับ
คุณหัสดีไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพศรีบุญเรืองนะคะ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งกับตำรวจที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โมโหภรรยาที่โทรแล้วไม่รับสาย ไม่ได้หึงหวงตามที่เป็นข่าว
หัสดีบอกว่ายังรักภรรยาอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณภรรยาหมดรักแล้ว
ก็ยอมให้เป็นไปตามความต้องการของคุณภรรยา จะไม่เหนี่ยวรั้งจะไม่ฝืนนะคะ อืม
ส่วนปืนที่พกไปตั้งใจจะไปยิงขู่จริง หัสดีบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ไม่มีเจตนาจะเอาไปทำร้ายร่างกายค่ะ
สิฆ่าผู้ใด เพราะว่าผมยิงออกที่โล่งแจ้ง ไม่ได้ยิงคน ไม่ได้ฆ่าคนนะไม่ได้มีเจตนาคนเจตนาฆ่าคน เพราะว่าปืนเนี่ยที่เอาติดรถไปผมมีเจตนาที่สิเอาไปยิงหนู อืม โทรหาเมียจักเที่ยก็มันนั่นนะครับ โอ้หลายก็สามสิบอยู่ครับ ประมาณคุณละเลยโมโห เออเนี่ย
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จนะคะตำรวจก็ปล่อยตัวนายหัสดีกลับบ้านไปนะคะ
เนื่องจากว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนี และคดีนี้สุดท้ายแล้วตำรวจมีการตั้งข้อหาเพิ่มด้วย อืม
นอกจากจะเป็นข้อหาพกพาอาวุธปืนแล้วก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจรวมเป็นสองข้อหาด้วยกัน นะคะ อืม